ส่วนเหตุการณ์นี้ไม่รู้จะพาดหัวยังไงดีคุณ
ปรากฏว่ามีรถเก่งอีกคันหนึ่ง
ขับผ่านมาและทับจนเสียชีวิต
แต่ว่าที่บอกไม่รู้จะพาดหัวยังไง
คุณผู้ชมงงไหมฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ตำรวจสพประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
พร้อมกู้ภัยร่วมกระตันยูเข้าช่วยเหลือ
หนุ่มถูกรถเฉียวชนได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส
บนถนนสุวรรณสอนสามสิบสามสายเก่าหมู่สิบห้าตำบลโพงาม

ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีเขียวดำ
ทะเบียนสระบุรีล้มตะแคงอยู่บนถนน
ส่วนคนขับเจ้าหน้าที่พยายามยื้อชีวิตอยู่
ก็คือนายสุนทรสายสวาสตร์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ก่อนจะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ทีนี้ครับนายธีรวัตรไพรพรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นเพื่อนที่ทำงานเดียวกับผู้ตาย
เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายกลับจากงานเลี้ยงของบริษัท
กำลังมุ่งหน้าจะกลับบ้านที่ตำบลโพงาม
แล้วก็มาทราบอีกทีว่าประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับ
กินตั้งแต่กี่โมงไม่รู้ กินแต่หกโมงครับ อืม
เขามีอาการเมาไหม ตอนเขาขี่รถออกจากผมเขาก็
ก็ไม่ค่อยเมานะเขามีสติอยู่นะ แต่ไม่ทราบว่าพอเจอลมก็หน้าตาน่าจะปิดนั่นแหละ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นการสอบสวนของตำรวจสพประจันตคามนะฮะ
ก็สอบสวนเรื่องของอุบัติเหตุครั้งนี้อยู่
ปรากฏว่าที่โรงพักประจันตคามครับ
มีคนขับและคนนั่งรถเก๋งโตโยต้าสีขาว
หมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงสามสองแปดสองจันทบุรี
มาที่โรงพักครับมาแจ้งว่าเขาขับรถมาจากจันทบุรี
และเกิดหลงเข้ามาในเขตพื้นที่อำเภอประจันตคามนะครับ
แล้วทีนี้หลงไปหลงมาวนเป็นชั่วโมงเลยคุณ
แล้วมาถึงถนนที่มันมีอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์เสียหลักและมีคนเจ็บเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
และทีนี้ครับคนขับรถเก๋งโตต้าสีขาวเนี่ย
เหมือนชนหรือเหยียบอะไรสักอย่าง
เพราะว่าที่เกิดเหตุมืดมากไม่มีแสงสว่าง

ก็เลยมารออยู่ที่โรงพักเนี่ยนะครับ
และต่อมามีญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางมาลงบันทึกประจำวัน
ว่าญาติประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเสียชีวิต
ทำให้ชายหญิงทั้งสองคนนึกกันออกคุณประติดประต่อเรื่อง
ก็รู้ว่าเป็นรถของเขาเองนี่แหละที่ไปชน
แล้วก็ไปเหยียบผู้เสียชีวิตนะฮะ
ทีนี้ก็มายกมือไหว้มาขอโทษกับทางญาติผู้ตาย
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เป็นการขับรถชนก่อนนะ
เพียงแต่รู้สึกว่ารถไปเหยียบเข้ากับอะไรสักอย่างนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะอยากรู้เรื่องราวทั้งหมดไหม
ตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานที่สำคัญมากนะครับ
มองระยะไกลคุณผู้ชมเห็นไฟมาแล้วนี่ รถจักรยานยนต์คันหนึ่งล้มฮะ ค่ะ
เสียหลักล้มลงกลางถนนแล้วคนขี่นอนแน่นิ่งไป

ท่ามกลางความมืดแล้วก็เหยียบร่างของผู้ตายเข้าอย่างจัง
คุณผู้ชมดูคลิปวงจรปิด
ตำรวจบอกว่ารู้เลยว่าช่วงเกิดเหตุมันเป็นยังไง
เท่ากับว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เขาประสบอุบัติเหตุเอง
รถล้มร่างคนขี่กระเด็นมาแน่นิ่ง
ผ่านไปอีกไม่กี่นาทีรถเก๋งขับมาแล้วก็มาเหยียบ

ตำรวจสพประจันตคามต้องทำการสอบสวน
หาสาเหตุที่แน่ชัดกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งด้วย
เหนือจากกล้องวงจรปิดมุมนี้แล้ว
ก็ต้องหามุมอื่นด้วยว่าเหตุใดมอเตอร์ไซค์ถึงล้ม
และตอนที่คนขี่กระเด็นออกจากมอเตอร์ไซค์
ล้มอยู่กลางถนนเสียชีวิตแล้วหรือยัง
ใช่แต่ว่าถ้าสมมุติเกิดว่าดูภาพเนี่ยค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดคุณสังเกตไหมว่า
แสงสว่างไฟทางมันไม่ค่อยมีนอกจากไฟหน้ารถ
ใช่ฮะ แล้วทางตรงนั้นมันก็ค่อนข้างมืดอะค่ะ

ว่ามีคนอยู่กลางถนนรถเขาก็มาเร็วแล้วก็ทับไปเลย
เพราะว่าคลิปนี้มันมีผลทางคดีนะ
เพราะว่ารถเก๋งเขาไม่ได้มาชนก่อน
ไม่ได้มาชนจนรถจักรยานยนต์เสียหลักแล้วก็ล้มนะฮะ